แล้วก็จะบอกว่าแตกตื่นกันทั้งบางเลยค่ะ

เป็นเราเห็นคุณยายแบกงูมาแบบนี้
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะแล้วยายก็เดินร้องเพลง

แล้วแล้วไปกำที่คอมันอะ นึกว่าตายแล้ว ใช่ พอทิ้งลงคุณยายปาลงที่พื้นเท่านั้นแหละอ้าว ยังอยู่ ตอนแรกนึกว่าตายแล้ว
มันก็เหมือนจะปางตายนะคุณมันแบบล่อแร่ล่อแร่แล้วอะ
ค่ะเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าวราวุฒิเชิงไกรยังเนี่ย
โพสต์คลิปนี้พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับหมองูบ้านผมบ้านไซตูหมู่สามตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
พอคลิปนี้ถูกโพสต์นะคะคนก็เข้าไปแชร์แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
บางข้อความระบุบอกว่าคนในหมู่บ้านไซตูเนี่ยนับถือยายคนนี้ว่าแกเป็นหมองู
ซึ่งขณะจับงูเห่าเชื่อกันว่าเป็นช่วงองค์ลงพอดี
ยายแกก็เลยสามารถกำคองูเห่าแล้วก็เดินไปตามถนนได้แบบนี้อย่างสบายใจ
บางช่วงก็บอกด้วยนะคะว่ามีคนปล่อยงูไปทำร้ายแกที่บ้านยายแกบอก มีคนแอบปล่อยงูตัวเนี้ยไปทำร้ายแกที่บ้านอืม
แกบอกว่าแกโดนพิษนะแต่แกก็ไม่เป็นอะไรสบายดีแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะบางคนก็บอกว่าองค์ลงไง